พูดถึงเสียงเพลงกันหน่อยดีกว่า

จังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป
แสงสีที่สวยสดใสนั้นเป็นจิตใจที่สดใสเส

จริงแล้วเนี่ยดนตรีเนี่ยมันอยู่ในหัวใจของใครหลายคน

เวลาเราทำงานไปหรือว่าอาบน้ำไป
บางคนก็จะทำเพลงร้องเพลงออกมา

สาวเสียงดีดีคนหนึ่งนะคะ

แล้วเดากันว่าคุณพี่ท่านนี้ทำงานอะไร

พอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟืองเลืองเลือ เป็นดาราหน้าปกหนังสือ เอย ข้าเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว โอ้โ ห คุณคิดว่าคุณพี่เขาทำงานอะไรเดาก่อน โอ้โ ฮ โอ้โฮ ดูแล้วบางทีก็นึกไม่ออกแต่เห็นชุดแบบนี้
คุณพี่เขาเป็นพนักงานทำความสะอาด
อยู่ในปั๊มนั่นเอง

นี้เขาชื่อว่าคุณสุพัตราอนันทกูลนะคะหรือว่าพี่สุ
เป็นพนักงานทำความสะอาดประจำปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
อยู่ที่ตำบลบางม่วงอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
ต้องเรียกชื่อจังหวัดแบบนี้ด้วยนะ
ค่ะถูกต้องจังหวัดพังงา
พอแล้วเดี๋ยวงาพังหมด
คือเสียงพี่เขาเพราะมากเลยนะคุณ
ระดับนักร้องมืออาชีพเลยทีเดียว
ซึ่งเวลาที่พี่สุทำความสะอาดห้องน้ำแบบนี้นะคะ
ก็จะทำความสะอาดไปด้วยร้องเพลงไปด้วย
ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการก็คิดว่า
ปั๊มแห่งนี้เนี่ยนะเขาเปิดวิทยุเอาไว้ในห้องน้ำ

แล้วมีเพลงเพราะคลอไป
แม้บรรยากาศมันดีซะละเกินคุณ

ว่าตัวเองเนี่ยเสียงเพราะมากขนาดนี้ค่ะ

มันมันเหมือนกับว่า จะไม่พบกับความเหนื่อยมัน

ก็มีคนชมบ้างมีลูกค้าชมบ้างเหมือนกัน
เสียงเพลงเนี่ยมันจะเยียวยาทุกความเหนื่อยล้า

มันสามารถสร้างความสุขได้จริงนะ
เราก็เลยแอบไปสืบเพิ่มอีกว่าพี่สุเนี่ยนะคะคุณ

พี่สุเคยไปประกวดร้องเพลงในเวทีกิจกรรมประจำอำเภอ
แล้วก็ได้รางวัลที่หนึ่งมาแล้ว

ถ้าใครฟังเสียงพี่สุไม่ทัน
ไปฟังพี่สุร้องเพลงกล่อมระหว่างทำงานระหว่างเข้าห้องน้ำกันอีกครั้งค่ะ

คือไมค์เราอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เสียงมันเลยแบบแตก

เพราะมากคือคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าลูกค้าที่เข้าไปในร้านเนี่ย
บอกว่าเสียงเหมือนเปิดวิทยุทานซิสเตอร์เลยอะ
โอ้โหยังมีใช่ไหมยุคนี้ อย่างกับตาตั๊กแตน
โอ้โหใสเหมือนน้ำในแก้ว

ถ้าอยากไปฟังพี่เขาอยู่ที่ที่ไหนนะคะ

งาไปกันได้แล้วก็ต้องไป

พอแล้วเดี๋ยวจะพังกันไปกว่านี้นะคุณผู้ชม
ดิฉันรำคาญหัวตัวเองมากเลยอะ

ก็บอกแล้วเวลาอ่านข่าวอย่าขยับหัวเยอะ
ได้เดี๋ยวลองใหม่ เออ นิ่ง นิ่ง อยู่ นิ่ง